ข่าวนี้เกี่ยวกับพระเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเหตุการณ์หลวงพ่อเมากลิ้ง
กลิ้งจริงค่ะกลิ้งจนเกิดอะไรขึ้น

แล้วคนขับเนี่ยนะพอไปถึงจุดหมาย

กำนันหรือกรรมของกู
นะแล้วก็หลวงพ่อเนี่ยก็แบบว่าคุยไม่รู้เรื่องหมดเรี่ยว

นี่ค่ะแล้วก็ชุดส้มนี่คือเจ้าหน้าที่นะ

แล้วอาการหลวงพ่อเนี่ยโอ้โหคือน่าจะเมาอะ

แล้วก็พอกำนันยื่นหน้าไปใกล้หลวงพ่อนะ
บอกโอ้โหกลิ่นแรงมากเลยครับหลวงพ่อครับ

แล้วหลวงพ่อตกสามล้อเครื่อง
ทีนี้ก็มาอยู่ตรงถนนสายบ้านนนทองที่อำเภอกเกษตรสมบูรณ์
บริเวณบ้านแก้งที่ชัยภูมิเนี่ยนะคะ
โดยกำนันเนี่ยที่บอกว่าเสื้อกั๊กดำเนี่ยนะ
นายประภัยรัตนมงคลเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
กำนันกำนันไปตรวจสอบไปดูให้หน่อยซิ
เนี่ยมีหลวงพ่อเนี่ยเมากลิ้งกลิ้งตกรถเครื่องมา
พอกำนันมาถึงเนี่ยคุณผู้ชมพระท่านก็พูดจาไม่รู้เรื่อง
ทีนี้ก็เลยต้องให้กู้ภัยส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล
พระเนี่ยคือพระบุญสูสมจันทสโรอายุหกสิบเอ็ดปี
ก็เป็นพระวัดขามป้อมที่อำเภอกเกษตรสมบูรณ์ที่ชัยภูมิเนี่ยนะคะ
พระท่านนั่งสำล้อเครื่องมากับนายคำปันดีขามป้อม
ซึ่งเป็นคนขับทีนี้พอมาถึงจุดตรงนี้

แต่แหมคนขับสามล้อเครื่องไม่รู้ว่าพระท่านตกไป

จนถึงบ้านของหลานชายพระ
จะเอาพระไปส่งให้หลานชายไง
ทีนี้พอไปถึงเนี่ยนะคะไม่เห็นพระอยู่แล้ว
หันมาอ้าวหลวงพ่อหายไปไหน
คนขับรถสามล้อเครื่องเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า

ช่วงเจ็ดโมงเช้าก็ไปรับท่านจากวัด
พาไปส่งบ้านหลานชายอยู่ห่างไม่กี่โลหรอก
เข้าใจว่าก่อนหน้านี้ท่านคง
แล้วก็มาแวะฉันต่อที่ร้านค้า
หลังจากนั้นก็นั่งสามล้อเครื่องของนายคำปันเนี่ยมาเรื่อย

ลุงคำปันอีท่าไหนล่ะเนี่ย
หลวงพ่อท่านร่วงลงไปแล้วลุงไม่รู้เรื่อง
ลุงบอกว่าโอ๊ยฉันก็มัวแต่มองทาง
ไม่รู้ว่าท่านล่วงไปกลางทางตั้งแต่ตอนไหน

ทีนี้ค่ะ
หลวงพ่อท่านบาดเจ็บใช่ไหมก็ส่งโรงพยาบาลรักษาแผล
ทีนี้หลังจากรักษาแผลเสร็จแล้วเนี่ย
กำนันก็ต้องพาไปที่วัดขามป้อมเอาไปทำอะไรล่ะ
ต้องศึกสิคะให้ท่านเจ้าอาวาสศึก
จากการเป็นพระตอนนี้ก็ศึกเรียบร้อยแล้ว
เออตอนนี้ ท่านหายเมาแล้วใช่ไหม เออแต่เจ็บเจ็บอะไรก็ต้องรักษานิดนึงเนาะ อืม ใช่
ใช่ค่ะรักษาหายแล้วแหมสี่สิบดีกรีไป